เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันอันนี้ก็เป็นเหตุระทึกเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ไปบุกรวบพ่อค้ายาบ้าที่มหาสารคาม

พอเห็นเจ้าหน้าที่ไปก็วิ่งหนีกันกระเจิงหลบเข้าไปในห้องนอน
แต่ไม่รอดเจ้าหน้าที่ตามรวบตัวไปได้ถึงในห้อง
ไปเจอทั้งยาไอซ์แล้วก็ยาบ้ารวบตัวส่งดำเนินคดีค่ะ
คุณผู้ชมนี่เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
บุกเข้าจู่โจมบ้านของนายประจวบแสนศรีอายุห้าสิบเจ็ดปี
พ่อค้ายาบ้าที่บ้านสำแห่ตำบลบรบืออำเภอบรบือนะคะ
ก่อนจะแยกย้ายกันค้นหาผู้ต้องสงสัยตามห้องต่างๆหลังหนีกระเจิงเข้าไปหลบกันนะคะ
แล้วก็ตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยตะโกนให้มามอบตัว
คนในบ้านเห็นก็เลยวิ่งหลบหนีไปซ่อนตัว
จนเจอผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งวิ่งเข้าไปในห้องนอน
พร้อมปิดประตูล็อกห้องเอาไว้ค่ะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องงัดประตูเข้าไปก่อนที่จะพบผู้ต้องสงสัยนะ
เดี๋ยวดูนะคะ พอเปิดประตูเข้าไปได้เนี่ยยังหลบต่อนะคะ
ไปซ่อนตัวอยู่หลังที่นอนที่พิงอยู่ข้างฝาข้างฝาเนี่ยค่ะ
สุดท้ายเนี่ยจับได้นะคะ
ไปหลบอยู่หลังที่นอนด้วยอะเหมือนเล่นซ่อนหาของเด็กอะ
เจ้าหน้าที่จะหาไม่เจอนะอ่าสุดท้ายจับได้ค่ะ
ก็คือนายสุพัฒน์พับพิมพ์หลังเป็นลูกน้องของนายประจวบนะคะ
ตรวจค้นนายประจวบไปพบไอซ์หนึ่งห่อน้ำหนัก ศูนย์จุดสี่หนึ่ง กรัม
ในกระเป๋ากางเกงแล้วก็ไปเจอห่อยาบ้าที่นายประจวบทิ้งลงพื้นอีกหนึ่งห่อได้ยี่สิบเจ็ดเม็ดเนี่ยนะคะ
แล้วก็เม็ดที่แตกอีกห้าเม็ดด้วยกัน
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เขาได้ส่งสายลับไปซุ่มดูในป่าละเมาะข้างบ้าน
ไปดูพฤติกรรมนายประจวบมาระยะหนึ่งแล้ว
พบว่ามีวัยรุ่นเข้ามาซื้อยาบ้าจำนวนมาก
นายประจวบจะยืนอยู่ในบ้านแล้วก็ส่งยาบ้าให้วัยรุ่นในทางรั้ว นะคะ
นายประจวบยอมรับว่าซื้อยาบ้ามาเม็ดละสี่สิบห้าบาท
ขายให้วัยรุ่นเม็ดละ เจ็ดสิบถึงร้อย บาท
มียอดขายวันละร้อยเม็ดขึ้นไป
เจ้าหน้าที่จับได้ก็นำตัวส่งดำเนินคดีนะคะ